ใครจะมีเหมือนฉันบ้าง
ร่างอันโดดเดี่ยว ลุยมาโดโด
ไม่ใหญ่โตอย่างใครเขา

สวัสดีครับคุณอรัชพรและคุณทัศนัย

ความรักเพราะพรุ่งนี้นะครับมีวันแห่งความรัก
วันวาเลนไทน์คนบ้านๆอย่างผมก็ต้องโชว์ความรักหน่อย
เดี๋ยวเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณจะเอามีดไปฟันพี่เขาเหรอ?
พี่ทิศเป้อยากรู้ว่าที่ว่าแช่น้ำว่านนี่เคยลงไปแช่

ว่าอยู่ยงคงกระพันธ์นะครับเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
แต่ความดีที่สำนักเขาอ้อสอนนะครับคือหลังจากที่คนไปแช่ว่านนะครับ
จะบอกว่าเหมือนกับเป็นการถือศิลป์สมาธิห้ามไปแย่งลูกแย่งผัวแย่งเมีย
เขาอะไรต่างคือมันเป็นเรื่องของการถือศิลป์คือเป็นความเชื่อที่เนี่ยฮะ
คือแต่ละคนนะครับมาที่สำนักเขาอ้อนะครับ
เฉลี่ยแล้วครับต่อหัวนะครับหลายนะครับ

มีราคาครับแล้วก็ปีหนึ่งครับประมาณสักปีหนึ่งประมาณสักสิบสอง
คนเท่านั้นนะครับ อ๋อนี่ไง

นี่เล่นของเต็มตัวเลยนะเนี่ยพี่ทิเป้

ต้องเสียแล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ

แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะได้ได้ลงในบัตรเดียวนั้นนะครับ

ปีนึงอาจจะไม่ได้คิวนี้ก็ได้
คือแปลว่าสิบสองคนที่ได้ลงก็คือต้องจ่ายห้าหมื่น

แต่ตอนที่ผมไปประมาณนั้นนะฮะ

ตอนแช่มันมีปวดแสบปวดร้อนไหมหรือว่ามันยังไงฮะ
คือว่านว่านร้อยแปดสมุนไพรร้อยแปดนะครับ
ความแช่นะครับสมุนไพรจะบีบเข้าตัวเราแล้วคือ

เราจะกลืนน้ำลายมันจะขมหมดเลยนะฮะ
แล้วก็พอเสร็จปั๊บการแช่ว่านเราก็จะไปกินเหนียวต่อ
กินเหนียวก็เป็นหุงด้วยสมุนไพรน้ำสมุนไพรนี่แหละน้ำมันเนี่ย
แล้วก็กินปั๊บจะขมมันจะล้างทุกอย่างล้างสารพิษออกจากร่างกายทั้งหมดเลย
ที่ว่าคงกระพันมันคือเป็นเรื่องของความดีมากกว่าที่เขาสอนมาด้วยใช่ไหม นะครับ อ๋อ

สำนักเขาอ้อนะครับเป็นสำนักที่มีมาตั้งแต่ยาวนาน
สำนักนี้นะครับเป็นกลุ่มพรามที่นั่งเรือมาจากอินเดีย
เมื่อเป็นยุคพันปีมาแล้วครับอยู่ในถ้ำ
โอ้โหเป็นเรื่องที่เราศรัทธานะครับ

ได้ ทั้งเรื่องของ สุขภาพเรื่องคำสอนความดีต่างๆ มา หมดเลย เออ อ้าว ครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตถูกต้อง ครับใช่ครับ นี่นะครับเป็น กุศโลบายของคนโบราณนะครับ เรื่องราวดีๆแบบนี้แหละครับผมจะนำเสนอมาให้คุณผู้ชมได้ชมเพราะวันนี้คือสีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ เข้าอารมณ์แบบเดิมนะครับเมื่อสักครู่นะครับใส่เนื้อหาสาระนิดหนึ่งวันนี้นะครับเรื่องราวของความรักเพราะว่าเกิดเกิดไว้หน่อยเตรียมตัวไว้
มาหมดเลยอ๋อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
นั้นเชิญชมได้เลยครับ เรามาดูความรักความผูกพันระหว่างมนุษย์กับน้องปลาโลมากันบ้างนะครับนี่คือครูฝึกและน้องปลาโลมา ที่ฝึกสอนมาอย่างดีผู้ฝึกสอนทั้งสองสร้างความเป็นกันเองกับเจ้าโลมาที่แสนเชื่องหอมซ้ายหอมขวาดูแล้วก็น่ารักจริงๆ

นี่คือการทำความสะอาดเครื่องกรองอากาศเป็นอย่างไรบ้างครับ
สะอาดหรือเปล่าแม่ทิศเป้ว่ามันก็สะอาดนะ
แต่ขอใช้ลมดีกว่าไหมลมเป่าไปเลย
เก่งจังเลยครับสาวน้อย ว่าจังเลย
การเล่นสเก็ตบอร์ดแบบนี้ต้องเป็นผู้ใหญ่ที่คล่องและชำนาญ
แต่สำหรับสาวน้อยท่านนี้ไม่กลัวครับ
แหกกฎทุกกรณีเพราะมีคุณพ่ออยู่ข้างนั่นเอง
กลุ่มคนบูชาไฟในอินเดียพากันเล่นไฟ
ท่ามกลางคนมุงดูกันเพียบแล้วครับ
ร้อนก็หาสิ่งมาเพิ่มร้อน
ช่างกล้าจริงเล่นอะไรไม่เล่นเล่นกับไฟครับพี่น้อง
เห็นแล้วก็หวาดเสียวจริง
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ